นี่คุณผู้ชมรายงานมานะคะบอกว่าร้อนแต่เช้าเลย
ทั้งบางปูบึงกลุ่มแล้วก็ในอีกหลายพื้นที่

อยากที่จะให้คุณผู้ชมไปดูเรื่องพายุฤดูร้อนหน่อยค่ะ
คือหลายจังหวัดได้รับผลกระทบนะคะ
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูที่แพร่ก่อนเมื่อวานนี้

ไปดูบ้านพักครูค่ะที่โดนฤทธิ์ของพายุฤดูร้อน
ทำให้บ้านพักครูเนี่ยสามหลังพังเรียบเลยนะคะ
เมื่อวานนี้เป็นพายุฝนกระหน่ำอย่างหนัก
ในพื้นที่ตำบลแม่พุงอำเภอวังชิ้น
นานฝนตกเกือบชั่วโมงเหมือนกันนะคะ
คือลมฝนมันโหมกระหน่ำสองหมู่บ้าน
ก็เลยทำให้บ้านของชาวบ้านเสียหายกว่าห้าสิบหลังคาเรือน

รวมถึงบ้านพักครูที่โรงเรียนค้างปินใจสามหลัง
ก็โดนฤทธิ์ของเจ้าพายุฤดูร้อนปลิวหายไปสามหลังเลยค่ะ

สังกษีเอ่ยกระเบื้องเอยถูกแรงลมพัดปลิวไปตกบ้านข้าง
แล้วทำให้บ้านข้างก็เสียหายไปอีกเป็นสิบหลัง
จากบ้านพักครูก็เป็นห่วงไงว่าเอ๊ะโรงอาหารจะเป็นยังไงบ้าง
โรงอาหารของโรงเรียนก็หลังคาหลุดทั้งแถบเหมือนกันค่ะ
ต้นไม้ล้มระเนรนาศเต็มโรงเรียนไปหมด
ส่วนพื้นที่บ้านหมู่สี่เนี่ยนะคะปรากฏว่าถังประปาที่บรรจุน้ำใช้ภายในหมู่บ้านสามถังเนี่ย
ก็โดนพายุปลิวพัดไปข้ามห้วยไปตกใส่หลังคาบ้านของชาวบ้านเนี่ยค่ะ
เสียหายปีนี้ผลจากพายุฤดูร้อนที่อำเภอวังชิ้นเนี่ยได้รับผลกระทบมา
ถือว่าเป็นรอบที่สามนี่เดือนเมษายนโดนเป็นรอบที่สามแล้ว
ไม่ใช่แค่ที่แพร่ศรีสะเกดก็โดนค่ะ
ใช่ศรีสะเกดเนี่ยมีทั้งพายุฤดูร้อนมีฝนมีลูกเห็บด้วยนะคะ

วันพุธที่ผ่านมาเนี่ยก็โอ้โหโดนกันไป
บ้านเรือนพังเสียหายไปสามสิบหลังคาเรือนได้
มะพร้าวก็หักโค้นทับบ้านเรือนประชาชน
ขวางถนนใจกลางเมืองศรีสะเกดเลยค่ะ
ส่วนที่อำเภอพายุนะคะมีพายุพัดถล่มวันเดียวกัน
ได้รับผลกระทบไปห้าตำบล
บ้านเรือนเอ่ยขอกเลี้ยงสัตว์เอ่ยยุ้งฉางเอ่ย
พังเสียหายไปหมดเลยยี่สิบหลังค่ะ
เจ้าหน้าที่ทั้งสองอำเภอตอนนี้ก็เร่งออกสำรวจความเสียหาย

ส่วนที่จังหวัดน้องคายค่ะคุณผู้ชม
ตำรวจสพรัฐนวาปีก็ไปตรวจเยี่ยมประชาชน
ที่ประสบเหตุวาตภัยโดนพายุฤดูร้อนพัดถล่ม
ก็ไปเห็นนี่อะไรคะเนี่ย
คือสภาพมันเป็นซากหลังคงหลังคามาเกี่ยวกับต้นมงต้นไม้แบบนี้เนี่ยนะคะ
คือต้นไม้ไปหักโค้นกีดขวางการจราจร

ชาวบ้านเอ่ยคุณครูเอ๋ยต้องช่วยกันตัดต้นไม้ออก

ส่วนที่หนักมันจะเป็นบริเวณโรงศรีเก่า
อยู่ริมถนนรัตนวาปีปากฆาต
เพราะว่าโครงเหล็กหลังคาโกดังของโรงศรี

โครงเหล็กเนี่ยมันหักแล้วมันก็มาทับเสาไฟ

แล้วเสาไฟก็ล้มไปถูกบ้านของชาวบ้าน
รวมถึงบ้านข้างเคียงที่ได้รับความเสียหายด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าอำเภอรัตนวาปี
ก็ต้องเร่งแก้ไขปัญหาค่ะเก็บกู้เสาไฟฟ้า
เพราะว่าจะได้จ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับประชาชนได้ตามปกติ
ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เร่งสำรวจความเสียหาย
เพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนต่อไปด้วยนะคะ